ทุเรียนไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยดีไหมคะ
ไปที่ตลาดวโรรสที่เชียงใหม่ค่ะ

เขาพยายามงัดเทคนิคใหม่ออกมา
มัดใจลูกค้าดึงดูดใจลูกค้าครับ

อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่
เพราะเขาหาบเร่ไปขายเลยจ้า

เออ อ๋อเขาหอบแบบนี้ไง

ก๋วยเตี๋ยวแต้จิ๋วเกียงใหม่จ้า
ก๋วยเตี๋ยวแต้จิ๋วเชียงใหม่จ้า

ก๋วยเตี๋ยวแต้จิ๋วเชียงใหม่จ้า

และดูการแต่งตัวเขาสิคุณแต่ง
ตัวแบบจีนสวมงอบไม้ไผ่สาร

ผู้ชายคนนี้ก็คือเฮียตีอ้วน
หรือว่านายเสรีกิจชนะภัยบูลวัยห้าสิบสามปี
คนที่เห็นข้างหลังที่แต่งตัวเหมือนกันนั่นลูกชายค่ะ

ไทยจีนฝรั่งพูดได้ทุกภาษา

เฮียติอ้วนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่หาบขาย

เป็นมรดกตกทอดมาจากอากงอาม่า

เมื่อก่อนเนี่ยเฮียตีอ้วนก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะ

ออกมาทำก๋วยเตี๋ยวเร่ขายดีกว่า
เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำเองค่ะ

ทั้งเหนียวแล้วก็นุ่ม
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ผงชูรส

เอาซ่อมจ้วงกินได้เลย
ราคาเพียงแค่ห่อละ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถามว่าทำไมถึงเอามาห่อขายแบบนี้
เป็นกระดาษแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม ใช่เฮียตี๋อ้วนบอกว่า ดูหน้าตาเออนี่ไงนี่ไง เออแล้วก็เอาตะเกียบคนๆหน่อยเนาะ
เมื่อก่อนอาม่าใส่ห่อใบตองห้อย

ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อไปได้

งั้นเราก็เอามาห่อกระดาษเร่ขายบ้างดีกว่า

ตามตลาดทั้งในเชียงใหม่ทั้งในลำพูนวันหนึ่งเนี่ย
ขายได้สองสามร้อยห่อเลยนะคะ

ถามถึงข่าวที่ชาวบ้านเขาลือกันว่า
นี่เป็นอดีตเศรษฐีที่มาเร่ขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า

ก็เป็นอดีตพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดานั่นแหละ
ก็เป็นเงินที่เก็บหอมรอมริบได้จากการขายก๋วยเตี๋ยว

น่ากินอะทำไมเหมือนอ่านข่าวทรมานตัวเองอะ
น่ากินน่ากินน่ากินเออนะ

เส้นเหนียวนุ่มปรุงรสแล้วไม่ใส่ผง
ตรงคานหามเขาก็มีไก่เห็นไหมมีไก่อยู่หน้าหลังด้วย

ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เหมือนเฮียตีนี่แหละนะฮะ